ช่วงนี้เดี๋ยวพาข้ามประเทศกันบ้างดีกว่าเพื่อน

เมื่อกี้อยู่ที่พยาวแต่ว่าเป็นกล้วยทอดอินโดนีเซีย
แต่เนี่ยเดี๋ยวพาไปต่างประเทศจริง

มึงจริงก็ไปทำไมมึงจริง
ไปเมืองจริงเพราะว่าที่นั่นเขาแกะสลักหิมะกันจริง
แล้วก็ของไทยเราเป็นแชมป์โลกด้วยนะฮะ

นี่ครับบรรยากาศการแข่งขันแกะสลักหิมะชิงช้ำโลก

แข่งขันกันที่มหาวิทยาลัยวิศวกรรมฮาบินเมืองฮาบินมณฑลเฮหลงเจียง
สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ

ของจริงมีหิมะนะ
มีหิมะสิครับแล้วที่นี่คุณรู้ไหมว่าอุณหภูมิเท่าไหร่

ติดลบยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส

ก็หนาวแล้วนี่ติดลบยี่สิบเอ็ดอีกอะค่ะ

เขาถึงสามารถแข่งขันแกะสลักหิมะกันได้

นี่ครับนี่เป็นทีมตัวแทนจากไทยนะครับ
แข่งขันแล้วก็เป็นทีมที่ขึ้นชื่อ
เพราะว่าเป็นอดีตแชมป์โลกสองสมัย
ของมหาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ

แล้วก็มีผลงานที่ทีมแกะสลักของไทยนั้นเลือกมา
ในชื่อว่ามิตรภาพเหนือการเวลา

ชื่อดีมีที่มาที่ไปคุณนิวนาว

มันเป็นการแกะสลักเล่าถึงเรื่องราวของการปฏิบัติภารกิจ
เข้าช่วยเหลือทีมนักฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง

ที่ติดอยู่ในถ้ำถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จังหวัดเชียงรายจำกันได้ดีใช่ไหมล่ะ

แล้วก็นอกจากนั้นเขายังมีภาพมังกร
แล้วก็หมีแพนด้าด้วยเอาใจเจ้าภาพหน่อย

ที่เป็นเจ้าภาพการแข่งขันแกะสลักหิมะชิงช้ำโลกในครั้งนี้

แล้วนอกจากนี้ดูไปมันมีตัวนี้ด้วยนะ
อะไรคะ เหรอยังไงอะมาเกี่ยวยังไงอะ จิงโจ้ ทำไมมีจิงโจ้ จิงโจ้หิมะ
จิงโจ้เป็นสัญลักษณ์ของจากประเทศออสเตรเลีย
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เขาส่งเจ้าหน้าที่มา
เพื่อช่วยเหลือคนไทยในครั้งนี้นะครับ
ได้แล้ว นอกจากนี้ก็มีสิงโตด้วยสิงโตก็เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนนักดำน้ำในถ้ำ
จากประเทศอังกฤษสิงโตคำรามอังกฤษรู้จักไหม
เขาแทนคนที่อยู่อังกฤษ
ใช่แล้วครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่
จากประเทศต่างที่เขามาช่วยเหลือแล้วก็พบทั้งสิบสามชีวิต
แล้วก็พาออกจากถ้ำได้สำเร็จมันเป็นภาพความประทับใจแหละ
แล้วนอกจากนี้ยังมีภาพของหมูป่าสัญลักษณ์ตัวแทนนักฟุตบอล
แล้วก็โค้ชสิบสามชีวิตหมูป่าอาคาเดมี่ที่ติดอยู่ในถ้ำอีกด้วยนะครับ
บอกเลยไม่ใช่งานง่าย ละเอียดมากเลยค่ะ
ครับไปถามคนนี้ครับคุณครูผู้ควบคุมทีมการแข่งขันนะครับ
ก็คือคุณสุรชาติพระศักดิ์นะครับ
ก็บอกว่าแม้ว่าจะทำงานภายใต้แรงกดดันนะฮะ
สภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็เวลาที่เร่งรีบ
แต่ก็มั่นใจว่าจะสามารถคว้าแชมป์แกะสลัก

เอาไปลองฟังเสียงของความมั่นใจกันหน่อยครับ
ผมคิดว่ามั่นใจน่าจะ

เพราะว่าถ้างานเรามันทำแล้วครบจบ
มันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
เป็นไงเป็นไง

หนาวอะค่ะคุณลบยี่สิบเอ็ดเนอะ
มันหนาวคือทำงานภายใต้ความกดดันไม่พอ
เจอกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น
คุณคิดดูแล้วกันอยู่เมืองไทยเรา
เจอแต่อากาศร้อนหนาวก็หนาวไม่เท่าไหร่หรอก
ติดลบยี่สิบเอ็ดองศาเนี่ยมันมีแต่ในตู้แช่เย็น
ใช่ ประเทศไทยเราไม่มีหรอกครับ

ชั่วโมงก็ต้องทำงานไปด้วยต้องอึดต้องอดทนจริงอะ

นี่คุณเขาบอกว่าคว้ารางวัลชนะเลิศมาแล้วนะคะ

เขาบอกว่าคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สิบ
คนไทยเก่งมากเลยปรบมือ